คุณผู้ชมครับวันนี้หลายพื้นที่นะครับถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มเสียหายกันไปตามๆกันนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีเหตุการณ์พายุหมุนขนาดใหญ่พัดถล่มไปที่ป้ายโฆษณาแล้วก็ล้มลงมาทับรถที่จอดอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ใช้รถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายวินาทีเกิดพายุหมุนขนาดใหญ่
พัดผ่านบริเวณสำนักงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ขณะที่กล้องวงจรปิดของเทศบาลบันทึกภาพขณะพายุหมุนลูกนี้
พัดป้ายโฆษณาขนาดใหญ่บริเวณลานจอดรถของเทศบาลหักล้มทับรถบรรทุกและรถกระบะที่จอดอยู่ได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาทำให้เสาป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ความสูง สิบสอง เมตร
หักล้มทับรถบรรทุกและรถกระบะที่จอดอยู่พังยับเยิน
ซึ่งขณะเกิดเหตุนายสุนทรหานาอายุ สามสิบแปด ปี คนขับรถบรรทุกนั่งกินข้าวอยู่ในรถเพื่อรองาน
แต่จู่ๆก็เกิดลมหมุนเข้ามาหาแล้วถล่มป้ายโฆษณาล้มทับรถบรรทุกของตนเอง
ก่อนหน้านี้ในพื้นที่อำเภอศรีราชามีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วเกิดฟ้าขนอง
ก่อนจะมีพายุหมุนดังกล่าวจนทำให้ป้ายโฆษณาหักโค้น
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุคนถูกรถชนเสียชีวิตบนถนนสายวังไซเขาทุเรียน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ที่เกิดเหตุพบศพนายสมพงศ์จันทงอายุ สี่สิบห้า ปี

สภาพศพใบหน้าและศีรษะมีบาดแผลฉีกขาด
โดยมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายตกลงไปในป่าข้างทางพังยับเยิน
สอบสวนทราบว่านายสมศักดิ์ผู้ตายมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์

ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกมาทำธุระตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้

กระทั่งเจ้าหน้าที่อบจนครนายกมาตัดต้นไม้ข้างทาง

สันนิษฐานว่าอาจจะถูกรถยนต์ที่ขับตามหลังชนจนเสียหลักตกข้างทาง
ซึ่งจะเร่งติดตามตัวคนขับรถคู่กรณีมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าริมถนนสายหนองชากพนัสนิคม
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนหนองชากอำเภอบ้านบึง
ทำให้นายสหรัฐจันหอมหวนอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ในสภาพใบหน้ามีแผลชะกันแขนขาหักนอนเสียชีวิตอยู่ข้างๆรถจักรยานยนต์
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าอย่างจังจนเสียชีวิต
ปิดท้ายที่จังหวัดฉะเชิงเทราเกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง Honda Jazz สีขาว
ชนเสาไฟฟ้าริมถนนสายดอนทองในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลบางตีนเป็ด
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาแล้วเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นทั้งคัน
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานำรถดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟ
จนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด
แต่ไม่พบคนขับหรือผู้บาดเจ็บอยู่ภายในรถและที่เกิดเหตุ
ซึ่งภายในรถพบเพียงถังแก๊สปิ๊กนิกวางอยู่เบาะข้างคนขับหนึ่งถัง
คาดว่าผู้ตายน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วเพื่อรีบเดินทางกลับก่อนช่วงเวลาเคอร์ฟิว
แต่มีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ซึ่งหลังเกิดเหตุอาจหลบหนีหรือมีคนนำตัวส่งโรงพยาบาล